ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของลูกชายตัวดีกินเหล้าจนเมาเมาเสร็จก็หลอนหลอนเสร็จบอกว่าแม่แท้อยู่ในบ้านนะ
เนี่ยไม่ใช่แม่จะเอาแม่ฉันไปเผาใช่ไหมแล้วเอาบอกว่าเอาแม่ไปที่อื่นอ้าวไปทำร้ายแม่แต่จริงๆแล้วที่คุยอยู่นั่นน่ะแม่จริงๆ
แล้วตัวเองก็อ้างโอ้โหข้าเป็นเทพองคารักษ์
อะไรเทพองครักษ์อะไรอีกแล้วเนี่ยดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงอะถามว่าคุยกันรู้เรื่องไหมไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมไม่รู้เรื่องแน่นอนว่า
เพราะต้องพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้าตัวเนี่ยลักษณะโวยวายพูดจาวกวนไปมากู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะตำรวจก็ต้องไป
ตำรวจสพนางรองค่ะไปคุมตัวนายคนนี้เพราะแม่นี่แหละเป็นคนแจ้งเหตุ
แต่ตรวจดูแล้วก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรก็พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อม
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องไปดูตอนเกลี้ยกล่อมเขาหน่อยค่ะ ครับ
ไม่พี่เครียดเรื่องอะไรเป็นอะไรครับพี่ ไม่ใช่พี่พี่ไปเผาบ้านทำไมอะ ไม่เกี่ยวกับผมเนี่ย
พี่เผาบ้านทำไม อย่า คุณน่ะไปตรวจกองพิสูจน์หลักฐานคุณมีหน้าที่ตรวจ
คุณก็ไปตรวจแค่นั้นพอ ไม่ใช่พี่ผมไม่ได้มีหน้าที่ตรวจแต่ดิพี่ อะ
แล้วไม่ไม่มีหน้าที่ตรวจแล้วมีหน้าที่เอาไฟมาส่องหน้าผมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ผมมาดูเหตุว่าเป็นยังไงพี่เป็นไรเมาหรือเปล่าพี่
ไปทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่า ไม่เกี่ยวครับ ได้
ผมตั้งใจให้ปลดอยู่แล้วแต่ผมตั้งใจให้ปลดไปตั้งแต่นานแล้ว
พอทิ้งออกไปเลยหม้อแปลงนั้นแล้วก็พันผ้าเต็บให้ดีด้วยนะ
อย่าทำช่วยๆนะ อย่าทำช่วยๆเดี๋ยวกรมไฟฟ้าเดี๋ยว
ได้โทรไปด่ากัน โอ้โหนี่ตอนแรกเขาท้าเลยนะ
คุณเป็นกองพิสูจน์หลักฐานป่ะล่ะถ้าเป็นกองพิสูจน์หลักฐานค่อยมาตรวจนะ
แล้วก็หันไปจ้องนักข่าวไม่มีสิทธิ์เอาไฟมาส่องผมนะ
แล้วไม่พอนะพอพูดเรื่องไฟเสร็จทำไมรู้ไหม
หันไปบอกว่าให้ปลดหม้อแปลงออกไปเลย
เออเรียกเจ้าหน้าที่มาปลดหม้อแปลงออกไปเลยนะคะ นี่ก็คุมตัวขึ้นรถกู้ภัยหน่อย
แล้วพอขึ้นปุ๊บนะคุณ จุดบุหรี่จะสูบในรถกู้ภัยเลย ยังไง
นี่จะขอเปิดหน้าต่างโอ้โหกู้ภัยบอกไม่ได้พี่
มันมีอุปกรณ์มีอุปกรณ์การแพทย์เดี๋ยวทิ้งบุหรี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยพอคุณเอ้ย
นี่แหละค่ะก็เป็นแบบนี้อย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะ
ก็นี่แหละมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เนี่ยต้องเรียกเจ้าหน้าที่มา
ทีนี้ถามแม่แม่เล่าแบบนี้นางประนมอายุห้าสิบเก้าปี
นี่คือแม่เขาจริงนะแต่แม่บอกว่าโอ้โหลูกกินเหล้าหนักมาก
พอเมาทีแล้วก็คลั่งทุกทีจำแม่ตัวเองยังไม่ได้เลย
มันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่าฉันน่ะไม่ใช่แม่มัน
แล้วฉันเป็นคนเอาแม่มันไปฆ่าแม่เล่าแบบนี้
แล้วแม่บอกก่อนเกิดเรื่องนะโอ้โหแม่ไปบอกว่าตัวเองเป็นเทพองครักษ
ไปบ้านน้าสาวไปบีบคอน้าจนบาดเจ็บอีก
แต่น้าอีกคนนะมีรอยช้ำตรงคอเลยคุณโดนบีบคอเกือบตายนะ ใช่ค่ะ
แต่คุณผู้ชมหลังจากไปบีบคอน้าสาวเสร็จทำไมรู้ไหม
โอ้ข้าวของในบ้านพังเสียหายแม่บอกอย่างนี้ไม่ไหวอะ
เขากลัวกันหมดแม่ก็กลัวครอบครัวกลัวกันทุกคน
ที่ผ่านมาลูกชายเคยติดคุกคดีทำร้ายร่างกายมาแล้ว

ส่งตัวนายสำเนาไปตรวจสภาพร่างกาย

หรือมันเป็นแค่ทั้งหมดทั้งมวลมาจากฤทธิ์สุราแค่นั้น
แม่บอกว่าเวลากินเหล้าลูกเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันได้ยังไงฮะกลัว